โลกโซเชียลมีการพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของคุณแตงโมเยอะมาก
โดยเฉพาะประเด็นช่วงจังหวะที่เกิดเหตุ
ที่คุณแซนยืนยันว่าคุณแตงโมปัสสาวะที่ท้ายเรือ ครับ

แต่ไอ้การปัสสาวะที่ท้ายเรือด้วยชุดบอดี้สูตรเนี่ยค่ะ
ยังเกิดคำถามเกิดข้อสงสัยเยอะมากในโลกออนไลน์
ด้วยความที่ว่าชุดบอดี้สูตรเป็นเหมือนกับชุดว่ายน้ำเต็มตัว
การจะถอดการจะใส่ไม่ใช่เรื่องง่าย

จังหวะที่ต้องไปนั่งยองอยู่ท้ายเรือแล้วก็เกาะขาเพื่อนเนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมครับประเด็นนี้หลายคนก็ออกมาโพสต์

ก็มีการสดผ่านเพจด้วยนะคะ
ก็บอกว่าเนี่ยชุดด้านในที่สีออกชมพูชมพูโอโรสเนี่ยค่ะ

ถ่ายแบบเอาไว้คือชุดเดียวกันกับที่คุณแตงโมใส่
เป็นบอดี้สูตรที่ไม่ได้มีกระดุมแบบแป๊ะที่เป้าด้วยนะคะ
แต่เพื่อนคุณตังโมบอกว่าเธอแหวกเอา
เนี่ยค่ะก็เลยเกิดคำถามว่ามันเป็นไปได้หรือ
ที่คุณแตงโมจะไปปัสสาวะที่ท้ายเรือโดยการใส่ชุดแบบนี้
มันไม่ง่ายนะคะมันไม่ง่ายการถอดใส่
แม้กระทั่งจะแหวกเหมือนที่เพื่อนบอกก็ตามแต่
เพราะว่ามือก็ต้องจับขาเพื่อน ก็ต้องระวังว่าจะตกเรือหรือไม่ อ่าใช่ ครับ
มันก็ทำให้คนสงสัยเยอะค่ะเยอะจริงอะค่ะ
คุณขวัญอุสามณีวัยทยานนท์นางเอกชื่อดังก็โพสต์นะคะ
โพสต์เรื่องของการใส่บอดี้สูตรของคุณแตงโม
ที่เพื่อนยืนยันว่าคุณตังโมปัสสาวะท้ายเรือจริง
โดยเฉพาะคำพูดของแซนที่ให้สัมภาษณ์ครั้งแรกเลย

ที่บอกว่าพี่ไม่เคยปัสสาวะแบบรีบในชุดบริสุทธิ์เหรอคะ
ถ้าเคยก็น่าจะทราบอย่าให้อธิบายเลย
คุณขวัญอุสามณีถึงขั้นตอบโต้ในอินสตาแกรมบอกว่า
ไม่เคยค่ะ ทำไม่ได้ด้วย ครับ
ถ้าใครทำได้ช่วยสอนทีว่าทำยังไง

ขวัญต้องเริ่มถอดนับหนึ่งใหม่เลย

นี่นะคะมีใครปัสสาวะได้เลยไหมในชุดแบบนี้
ส่วนคุณหนิงปณิตาค่ะก็โพสต์อินสตาแกรมเหมือนกันนะคะ
ใส่บอดี้สูตรฉี่เรือวิ่งมือจับขาเสื้อผ้ารุงรัง

นอกจากนี้มีคนไปคอมเมนต์เยอะมากนะคะ
คนในวงการบันเทิงอย่างคุณเมพิชชนาธิ์
ก็ไปถามว่าใส่บริสูจน์ฉี่แถมใส่ผ้านามัยอีกจะแหวกยังไง
นี่ค่ะทำไมมันยากจัง
ก็เป็นการโพสต์ในลักษณะที่ตั้งคำถามแหละค่ะ
ว่ามันเป็นไปได้จริงหรือไม่นะคะ
คนที่อาจจะไม่เคยใส่บอดี้สูตรหรือนึกภาพไม่ออก
อยากให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปคลิปนี้นะคะ

ถ้าเราใส่ bodysuit ใช่ไหมมันก็จะเป็นอย่างนี้นะ เนี่ย
แล้วถ้าเราจะฉี่ใช่ไหมอย่างน้อยอะมือเราอะมันก็ต้องจับอันนี้เอาไว้
ใช่ไหมแล้วที่เขาบอกว่ามือจับแล้วก็ขาข้างหนึ่งมันก็ต้องจับไว้อย่างนี้
ซึ่งเป็นไปไม่ได้ที่จะจับขาสองข้างเพราะถ้าจับขาสองข้างอะ
ยังไงตรงเนี้ยก็เลอะ ยังไงก็เลอะค่ะ
ซึ่งผู้หญิงอะไม่ยอมให้มันเลอะอยู่แล้ว
นี่นะคะก็เป็นตัวอย่างนะคะเพราะว่า หลายคนเขา ก็พยายาม ที่จะสาธิตให้ดู อะค่ะถ้าเราใส่bodysuit ใช่ ไหมมันก็จะเป็นอย่างนี้ เนี่ย
ว่ามันทำได้หรือไม่ได้อย่างไรคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร
ก็ส่งข้อความมาคุยกันได้นะคะเพราะว่าประเด็นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นสำคัญ
ที่คนถกกันในโลกออนไลน์ค่ะครับ
แต่เป็นว่าแซนเนี่ย บอกว่าแตงโมเนี่ยไปนั่งปัสสาวะอย่างนั้นจริง
แล้วก็เพื่อนทุกคนที่อยู่บนเรือก็ยืนยันตรงกันในรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกัญชัยนะคะ
แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเพียงแต่ว่าช่วงกำลังจะขึ้นหลังจากเสร็จภารกิจ
นี่นะฮะ ทุกผู้ชมครับ